แพทย์หญิงที่โรงพยาบาลนพิตำเป็นข่าวค่ะ
จำได้ไหมคะที่เอาก้นขวดเนี่ยโดสที่เจ็ดปกติแล้วเนี่ย

แต่เอาโดสที่เจ็ดไปฉีดให้กับพี่สาวของตัวเอง

เพราะความที่เขากระตันยูแต่ว่าตัดสินใจผิดพลาดไปหน่อยนะฮะ
ปกติแล้วแพทย์หญิงคนนี้เป็นคนทำงานดีนะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวออกมาขอโทษแล้วนะคะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ตามที่ที่ออกในคลิปนะคะหมอเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปที่จุดฉีดวัคซีน
แล้วก็เดินเข้าไปถามว่าพี่มีวัคซีนที่เหลือทิ้งบ้างไหมนะคะ
มีวัคซีนที่เหลือทิ้งบ้างไหม จุดตรงจุดบริการวัคซีนเนี่ยก็แจ้งว่า
บางขวดเหลือนะหมอบางขวดไม่เหลือหมอก็เลยบอกว่าพี่อย่าทิ้งได้ไหม
หมอขอส่วนที่ทิ้งเนี่ยหมอขอได้ไหมขอฉีดให้กับแม่หรือพี่สาวหมอก็ได้นะคะ
จังหวะนั้นเนี่ยหมอก็เลยโทรหาพี่สาวนะคะให้เดินทางมาที่โรงพยาบาล
ซึ่งตรงจุดจุดนั้นเนี่ยความรู้สึกของหมอเนี่ยก็คือเราเนี่ยบริสุทธิ์ใจนะคะ
ที่จะที่จะ ที่จะเราบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้แย่งวัคซีนของใคร
เพราะณตำแหน่งนั้นทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นที่เป็นบุคลากรด่านหน้า
เป็นเพื่อนร่วมงานของหมอเมื่อพี่สาวฉีดเสร็จเนี่ย
ก็ได้มีบุคลากรบางท่านนะคะก็ได้รายงานไปที่ผู้อำนวยการ
ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งถูกต้องแล้วเขาทำตามหน้าที่ของเขา
ว่าว่ามีการฉีดวัคซีนให้กับบุคคลภายนอกเกิดขึ้นนะคะ
ผู้อำนวยการก็ได้โทรมาสั่งระงับการฉีดวัคซีนให้กับบุคคลภายนอกตอนนั้น
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมอเองรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมเราทำงานตรงนี้มา
เราเราช่วยเหลือคนไข้มาเป็นหมื่นเป็นแสนคนแต่เราไม่สามารถที่จะเอาวัคซีนเหลือทิ้งอันเนี้ย
ที่ทิ้งไปแล้วมาฉีดให้กับแม่หรือพี่ของเราได้
เราไม่สามารถที่จะเอาของที่ทิ้งไปแล้วอะไรก็ได้มาฉีดให้กับแม่เรา
มาถึงกับพี่เราเพราะทุกวันที่หมอมาทำงานที่นี่
หมอก็ต้องกลับไปนอนกับพี่กับแม่ หมอเป็นคนหนึ่งที่ยอมเสียสละตัวเอง
ยอมเสี่ยงเสี่ยงเพื่อที่จะช่วยทุกคนช่วยคนไข้ทุกคนอยู่ด้านหน้า
แต่หมอไม่สามารถที่จะโปรเทคหรือดูแลคนในครอบครัวได้เลย
นี่คือความเห็นแก่ตัวของหมอเองหมอขอโทษทุกคนนะคะ
ฟังอันนี้แล้วรู้สึกยังไงอะเออถ้าฟังอันนี้ก็รู้สึกอีกแบบนึง
ผมนึกถึงภาษาการเมืองภาษาหนึ่งวลีหนึ่งที่เขาบอกว่า
บกพร่องโดยสุจริตแต่ผมไม่ได้บอกนะว่านี้บกพร่องโดยสุจริต

คือถ้าเกิดคนฟังประโยคที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยรู้สึกเนี่ยคือไม่แปลก

ฉันกำลังพูดไปถึงคนที่บริหารจัดการวัคซีนนะคะ
คืออย่างที่บอกตลอดนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยนะ
เอาเข้ามาตั้งแต่แรกมันไม่มีปรากฏการณ์แย่งวัคซีนไฟเซอร์กันหรอกถูกไหมคะ
นี่หมอบอกว่าหมอช่วยเหลือคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนคน
จะเอาก้นขวดที่จะเหลือทิ้งแล้วเนี่ย
มาฉีดให้แม่ของตัวเองให้พี่สาวของตัวเองเนี่ย
คือกลายเป็นแบบโอ้โหสังคมประนามใช้คำนี้นะคะ
คุณผู้ชมคนเรามันผิดพลาดกันได้นะคะ
ก็ให้อภัยคุณหมอนะคะดูความดีที่เขาทำมาตลอด
คือฉันมีเพื่อนเป็นหมออยู่ที่นครศรีธรรมราชเหมือนกัน
บอกว่าคุณหมอคนนี้ปกติเป็นคนที่เสียสละมากนะ
คือไม่ได้แทรกไม่ได้แซงคิว
ไม่ได้ไปเอาของใครเข้ามาอันนี้อันนี้รับฟังได้
ไปขอก้นขวดที่เขาจะทิ้งคือคือต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะ
ในระเบียบบอกว่าที่เหลือให้ทิ้ง
หญิงท่านนี้คือแพทย์หญิงกิตยานีภูลเพียร
หรือว่าหมอกุ๊บกิ๊บนะคะเป็นคุณหมอประจำโรงพยาบาล
นพิตำนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็ท่านได้ฟังหมดแล้วแหละสิ่งที่เธอเปิดใจ
สิ่งที่อยู่ในเบื้องลึกก้นลึกหัวใจเธอว่า
เธอขอโทษเธอเห็นแก่ตัวเอง
แต่ดิฉันว่าคุณหมอไม่ได้เห็นกับตัวนะคะ
คือเหลือก้นขวดอะนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยหลังจากที่ตกเป็นข่าวเนี่ยนะคะ
แน่นอนว่ากระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
แล้วตอนแรกเธอบอกว่าจะลาออกใช่ไหม

ตัดสินใจไม่ลาออกแล้วนะคะเพราะจริงแล้วคุณหมอระดับ
สสจจังหวัดระดับผู้อำนวยการโรงพยาบาลทักท้วงไว้นะคะว่า
เออมันก็ไม่ใช่ว่าความผิดร้ายแรงถึงขั้นว่าต้องให้ออก
ว่าต้องลาออกคุณยังมีประโยชน์มากกว่านี้
คุณยังสามารถช่วยเหลือชีวิตคนได้อีกมากกว่านี้
อีกพันคนอีกหมื่นคนอีกแสนคนนะคะ